ดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะที่เมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังที่ว่ามีพระรูปหนึ่งออกมาบิณฑบาตตอนเช้า
แล้วก็ถูกรถเก๋งพุ่งชนจนตกคูน้ำแล้วก็มรณภาพช่วงเวลาประมาณสักตีห้าครึ่ง
จนกระทั่งคนขับรถเก๋งเนี่ยมามอบตัวในช่วงเย็นโดยบอกว่านึกว่าชนเสาไฟฟ้า
ไม่คิดว่าจะชนพระนะคะเรื่องนี้คำให้การนี้ทำให้ญาติญาติ
แล้วก็ทางฝั่งของพระสงฆ์เนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก
อันนี้คือคลิปกล้องวงจรปิดจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชัดเจนเลยนะคะว่ามีรถยนต์คันสีขาวเมื่อสักครู่เนี้ย
วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็เฉียวชนพระรูปหนึ่งที่เดินบินทบาทอยู่จังหวะนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับพระท่านก็เดินบินทบาทตามปกติ
แล้วก็จะมีรถเก่งคันนี้ค่ะพุ่งชนจนท่านกระเด็นตกคูน้ำไป
ลักษณะเนี่ยจะเห็นไฟสีแดงวาบที่ท้ายรถเก่งเล็กน้อยคือเหมือน
ชะลอจอดนิดนึงแล้วก็เร่งเครื่องขับผ่านไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยพระที่มรณภาพก็คือพระรุ่งโรธพัดง่วนนะคะ
เป็นพระลูกวัดรัฐิวนารามหรือว่าวัดใต้สภาพก็คือนอนคว่ำหน้าจมอยู่ในคูน้ำ
หน้าหมู่บ้านริมถนนเจ้าฟ้าตะวันออกในพื้นที่ตำบลฉลองค่ะ
กู้ภัยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยรีบลงไปช่วยนำตัวพระรุ่งโรจน์ขึ้นมาจากคูน้ำ
แต่ก็ปรากฏว่ามรณภาพไปแล้วเลยนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าพระรุ่งโรธเนี่ยเดินออกจากวัดใต้
บินทบาทตามปกติครับพอถึงหน้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
ห่างจากวัดแค่หนึ่งร้อยเมตรเองค่ะรถเก๋งสีขาวไม่ทราบยี่ห้อคันนี้
ขับมาจากด้านหลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ตด้วยความเร็วอืม
แล้วก็พุ่งชนพระรุ่งโรธอย่างแรงจนท่านคือกระเด็นนะคะครับ
ชนจนกระเด็นตกลงไปที่คูน้ำด้านซ้ายมือเลยนะคะ จนกระทั่งสี่โมงเย็นวันเดียวกัน
นางสาวยานพัฒน์สกุลบุญพาณิชย์วัยสามสิบห้าปีชาวภูเก็ตเดินทางมาที่สภ.ฉลอง
มามอบตัวบอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนที่ขับรถเก๋งคันสีขาวคันนั้น
เธอเอารถยนต์ฮอนด้าสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่วแหวนหนึ่งสองภูเก็ต
โมบิลิโอมาให้กับตำรวจด้วยคันนี้ค่ะซึ่งสภาพรถเนี่ยคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นฝั่งคนขับเนี่ยนะคะด้านหน้าเนี่ยกระจกหน้าแตก
ไฟหน้าด้านซ้ายแตกกระโปรงหน้ารถด้านซ้ายยุบ
กันชนด้านหน้าแตกค่ะ ก็คือชนแรงมากนะคะถ้าแตกขนาดนี้
ตำรวจเขาก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนนางสาวยานพัฒน์เล่าบอกว่า
เธอเป็นคนขับรถคันนั้นจริงตอนตีห้าครึ่งที่เกิดเหตุนี่แหละ
ไม่รู้ว่าขับชนพระ เข้าใจว่าชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ก็เลยไม่ได้จอดลงไปดู
แล้วก็ขับเลยไปเลยแต่พอมารู้ทีหลังว่าชนพระเห็นจากข่าว
หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าตีห้าครึ่งเมาหรือเปล่า
อืม ซึ่งระยะเวลามันผ่านมานานแล้วแอลกอฮอล์มันอาจจะเจือจางไปแล้วตำรวจ
เขาก็เลยนำตัวไปตรวจแอลกอฮอล์ในเลือด
ถ้าหากพบว่ามีแอลกอฮอลอยู่ในเลือด
ก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
วชนผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่ความตายและหลบหนีไปแล้ว
ก็บอกว่าพอได้ยินข่าวรู้ข่าวก็มามอบตัวทันที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มามอบตัวสี่โมงเย็น ใช่ค่ะ ทีนี้มันมีภาพวงจร แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตีห้าครึ่ง นู่นเลยสี่โมงเย็นเลย ครับ
เห็นว่านางสาวยานพัฒน์คนนี้นี่ค่ะจังหวะนี้นี่แหละ
จอดรถอยู่บริเวณหน้าร้านแห่งหนึ่งช่วงเวลาตีหนึ่งกว่า
นั่งนั่งทานข้าวกับเพื่อนหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ
หลายคนตั้งข้อสังเกตกันว่าดื่มอยู่หรือเปล่า

ต้องไปดูขวดบนรถอะใช่ไหมขวดบนโต๊ะอาจจะเป็นขวดน้ำปลาซีอิ๊วก็ได้
อาจจะเป็นขวดน้ำอัดลมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ต้องไปตรวจสอบที่ร้านด้วย
เพราะนี่คือตีหนึ่งครึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเธอนั่งอยู่ถึงกี่โมงหรือว่าไปไหนต่ออะไรยังไง ตีหนึ่งครึ่งค่ะ
แต่ตีห้าครึ่ง เช้ามืด เธอขับรถ ชนพระสงฆ์
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับนายสมศักดิ์อารีรักษ์นะคะ
คนนี้เป็นผู้ดูแลวัดละถิวนารามที่เป็นวัดของพระรุ่งโรจน์นะคะ
คนนี้แหละคือคนที่ลงไปอุ้มพระรุ่งโรธขึ้นมาจากคูน้ำ
เขาบอกว่าวันนั้นเขาไม่รู้เลยว่าท่านมรณภาพจากการถูกรถชน
มรณภาพจากการจมน้ำครับวันเกิดเหตุเขานี่แหละคือคนเปิดประตูวัด
พระรุ่งโรธเดินออกมาบินทบาทยังคุยทักทายกันอยู่เลย
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีกรณีพระถูกรถชนแล้วหนีนะคะ
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าคนขับจะไม่รู้จริงว่าชนพระ
ออกมาไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีมั้งแกออกจากวัดก็ผมก็ผมอยู่ประตู
เปิดประตูแล้วก็เดินออกมาเพราะไม่มีทางหรอกเห็นเสาไฟฟ้า
ชนเสาไฟฟ้าก็ดูเสาไฟฟ้าก็แล้วกันว่ามันมีรอยกระแทกไหม

ฝั่งพระครูรัฐิธรรมรัฐเจ้าอาวาสวัดรัฐิวนารามนะคะ
ก็บอกว่าอุบัติเหตุจริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแหละ
ไม่ว่าจะกับญาติโยมหรือกับพระสงฆ์แต่สำหรับกรณีพระรุ่งโรธเนี่ย
ท่านก็ออกบินทบาทตามปกตินะไม่ได้ไปเดินเลยเส้นขอบถนนด้วย
และที่สำคัญเลยพอชนแล้วหนีไม่ให้ความช่วยเหลือเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดละถิวนารามบอกว่าทำเหมือนชนหมาตัวนึงแล้วก็ไม่สนใจ
ท่านบอกเนี่ยเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากครับทำให้ญาติของพระรุ่งโรธเอง
ก็ไม่พอใจกับคำกล่าวอ้างของคนขับรถด้วยนะคะ พระครูลัทธิธรรมรัตน์
ยังบอกด้วยว่าพระรุ่งโรธเนี่ยเพิ่งจะมาจำวัดที่นี่ได้หกเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
ย้ายมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะจะมาดูแลแม่ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ
มาอยู่กับพี่ชายที่จังหวัดภูเก็ตก็ตั้งใจว่าจะจำพรรษาที่นี่
แต่สุดท้ายก็ต้องมามรณภาพแบบนี้ค่ะ
มันไม่ใช่ ที่ว่าขี่รถชนหมาตายตัวหนึ่งแล้วก็หนีไปเลย
แต่นี่คนคนหนึ่งแล้วอย่างหนึ่งดูจากในคลิป พระท่านเอง
ท่านก็เดินปกติท่านไม่ได้ไป เลยอยู่นอกแท่งขาว
เขาบอกว่าเขานึกว่าชนเสาไฟฟ้า
บริเวณนั้นไม่มีเสาไฟฟ้า

คุณปียชาติเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามนายพงศักดิ์พัดง่วนพี่ชายของพระรุ่งโรจน์ด้วย
พี่ชายพูดชัดเจนเลยค่ะบอกว่าไม่เชื่อ
เชื่อเลยที่บอกว่าไม่คิดว่าชนพระคิดว่าชนเสาไฟฟ้า
เสียใจมากที่ต้องเสียพระพี่ชายและต้องมรณภาพในลักษณะแบบนี้ด้วย
ตำหนิคนขับไปแล้วว่าควรแสดงความรับผิดชอบและอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
โดยทางฝั่งครอบครัวก็ตั้งใจจะนำร่างของพระรุ่งโรจน์กลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าตอ
ในอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คราวนี้ค่ะพระลูกวัดหลายรูปก็กลัวเลยไม่กล้าออกมาบินทบาทกัน
เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองด้วยหรือเปล่า
เพราะหลายครั้งรถขับมาเร็วมากบางทีอาจจะเสียหลักบ้าง
บางคนอาจจะเมาแล้วขับบ้างแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้
รถในพื้นที่ไม่ว่าจะรถยนต์รถจักรยานยนต์ขับเร็วกันทุกคัน
แล้วเวลาพระเดินบินทบาทเนี่ยมองไม่เห็นด้านหลังอยู่แล้วอะค่ะ
เลยอยากที่จะให้รถทุกคันเนี่ยอย่างน้อยเนาะช่วงประมาณสักตีห้าครึ่งเนี่ย
ขับกันดีหน่อยลองขับช้าลงนิดนึงแล้วก็มองข้างหน้าให้ชัดเจนนิดนึง
พูดถึงว่าเสียวเสียวตลอดเลยออกหน้าวัดจะเสียวเลยแหละ
ว่ารถมันวิ่งกันเร็ว รถพวกรถเครื่องรถอะไรก็วิ่งกันเร็วก็เสียวเสียว
โยมเขาก็เตือนโยมเขาก็หลวงพ่อระวังหน่อยนะ รถมันเยอะ
สำหรับทางคดีนะคะเบื้องต้นเนี่ยมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุไปแล้ว
แต่ก็ยังคงต้องรอการผ่าชนะสูตรศพพระรุ่งโรธอีกทีนึงนะคะว่าผลออกมายังไง
รวมถึงผลการตรวจแอลกอฮอลในเลือดของคนขับรถด้วยว่าเมาแล้วขับจริงหรือเปล่า